ท่านผู้ชมครับ คดีที่ดาบตีนะครับดาบตำรวจสมพงษ์ชำนาญศิลป์ตำรวจสภสำนักทองที่จังหวัดระยองนะฮะ
ก็มีเรื่องกับรถอีกคันหนึ่งที่ขับปาดกันไปปาดกันมาบนถนนที่จังหวัดระยอง
แล้วก็ถูกทำร้ายจนล้มลงไปที่กลางถนนแล้วก็มีรถบรรทุกหกล้อขับผ่านมาเหยียบร่างซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มตัวได้ก็คือในเพชรพิมพ์เสนอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ดาบตีก็อายุประมาณสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุบนถนนสุขุมวิทย์ก่อนถึงทางแยกเข้าวัดคลองทุเรียนแล้ว
ในเพชรบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถกลับมาจากการขายเครื่องไฟฟ้ามีภรรยากับน้องชายนั่งรถมาด้วยนะครับ
ขณะนั้นเขาขับรถแล้วเขาเล่นโทรศัพท์มือถือรถเลยเสียหลักฉลับไปอีกช่องหนึ่ง
รถของดาบตีขับมาพอดีมันก็เลยเหมือนกับเป็นการปาดหน้า
แล้วดาบตีก็ไม่พอใจก็เลยมีการขับปาดหน้ากันไปมานะครับแล้วก็มีการ ตะโกน ต่อว่าอะไรกันพวกนี้ด้วยนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุในเพชรบอกว่าเขาได้ขับรถปาดหน้ารถของดาบตีให้จอด
แล้วพอลงจากรถเนี่ยในเพชรอ้างว่าดาบตีถือท่อนเหล็กลงมาจากรถด้วย
เขาก็เลยต้องคว้าท่อนเหล็กในรถออกมาเพื่อป้องกันตัวเช่นกัน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนชกต่อยใช้อาวุธท่อเหล็กตีใส่กันเกิดขึ้น
ตอนนั้นภรรยาของเขาก็พยายามร้องห้ามนะครับ
แต่เขาก็ใช้เหล็กตีเข้าที่ไทยทอยของดาบตีไปแล้ว
คาดว่าจะโดนจุดตรงทัดดอกไม้ทำให้ดาบตีสลบล้มแน่นิ่งไปที่กลางถนน
จังหวะนั้นมีรถบรรทุกหกล้อขับผ่านมาพอดี
ก็เลยเหยียบทับร่างดาบตีทำให้ดาบตีเสียชีวิต
ที่พวกนี้จะขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
วันนี้น้องชายของดาบน้องชายของ ในเพชรนะครับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ที่นั่งรถไปด้วยบอกว่าวันเกิดเหตุ
มารู้ว่าพี่ชายทะเลาะกับดาบตี
ตอนที่ลงจากรถแล้วต่อสู้กัน
เพราะได้ยินเสียงพี่สะพ้ายตะโกนเรียกเพราะตอนนั้นเขาหลับอยู่ในรถ
พอลงมาก็เห็นดาบตีล้มฟุบไปที่ถนน

ก็ยังบอกให้คนก่อเหตุผู้ก่อเหตุก็คือพี่ชายเขาให้หยุด

โดนผู้ตายตีเขาที่ต้นแขนแล้วก็เอวแล้วก็หลังจนขับรถไม่ไหว
เมื่อวานที่มีการแถลงข่าวก็ยังโชว์ร่องรอย
บอบช้ำของร่างกายให้ดูนะครับ
ซึ่งนายคมสรรที่เป็นน้องชายคนก่อเหตุบอกว่าไม่เห็นตอนที่รถมีการเหยียบดาบตีเสียชีวิตนะ
แล้วก็คิดแค่ว่าต่างคนตอนนั้นคงต่างเลิกกันไปแล้วมั้ง

พี่ไปขึ้นรถเถอะพออะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็พอนั้นมันก็พี่ผมก็เริ่มเริ่มจะเริ่มจะกลับไปที่รถแล้วผมก็กลับไปที่รถ อันนี้เนี่ยตอนเนี้ยพอพี่ผมก็บอกว่า มึงขับนะเจ็บแขนอะไรมันผมก็เข้าใจว่า
ออกไป ก็ตอนถ้าถามว่าเห็นรถ บรรทุกเหยียบศพไหมเนี่ยไอ้เหยียบคนเจ็บไหมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราเชื่อไหมว่าการตีนั้นจะทำให้ตายได้

มันตายเนี่ยมันคนมันไม่ตายง่ายพี่
เพราะเขาฟุบไปนิดเดียว
ส่วนนางสาวจัญญาภรรยาของในเพชรพิมพ์เสนผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้สามี
เพราะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามันหนักเกินไปหรือไม่
โดยอ้างว่าผู้ตายก็คือดาบตีเป็นฝ่ายมาหาเรื่องพวกเขาก่อน
แล้วขู่จะทำร้ายร่างกายก่อนจะต่อสู้กัน

ขับไปในซอยอยู่พักใหญ่แล้วกลับมาขับรถวิ่งตามออกมาอีก
พอหยุดรถก็ถืออาวุธทั้งมีดและท่อนเหล็ก

แต่มันคือการต่อสู้กันแล้วตอนนี้สามีไม่เซ็นรับทราบข้อหา

เพราะทางตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาล

ขึ้นเนินรู้สึกว่านะมันมืด
เขาก็หายไปเราก็คิดว่าเออพี่ไม่มีอะไรแล้วล่ะ

อ่าไปได้ไม่เกินสิบนาที
เขาเปิดไฟสูงไล่มาอ่า
แล้วก็มาบอกฝั่งทางคนขับปาดเข้าทางคนขับว่ามึงแน่เหรอ
แน่แค่ไหนมึงจอดชี้หน้าว่าเลย
พอจอดปุ๊บยังไม่ทันได้จอดรถเลยค่ะ
ฝั่งเขาอะลงมาแล้วพี่พี่คันดำอะ
ลงมาแล้วก็ถืออาวุธมาด้วยเป็นอะไรเป็น
เหล็กข้างหนึ่งมีดข้างหนึ่ง
ตอนที่เหยียบเราไม่เห็นค่ะเราขึ้นรถเราขึ้นรถออก
ออกตัวเพราะแสงสิบล้อมันมาค่ะ

เราไม่ได้เจตนาที่ว่าจะทำเขาให้ตาย
หนูก็ยังพูดกับแฟนเลยว่าพี่เอาไว้แบบนั้นเหรอ

ความที่แฟนหนูโมโหก็คือปล่อยมัน
แฟนหนูก็คิดว่าเขาก็ไม่ตายเราคือไม่ได้ไปลาบ
ไม่ได้ไปอะไรเหมือนที่เหมือนที่ข่าวออก
อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมก็คือว่าเหตุนี้เราไม่ได้ไม่ได้
เจตนาทำให้เขาถึงแก่ความตายเป็นเพราะบันดาลโทษะ
และส่วนหนึ่งอยากให้ ทุกคนมองว่า
กรณีแบบนี้ เขาวิ่งเข้ามาทำร้ายเรา
เขาวิ่งเข้ามาทำร้ายเราตามกล้องวงจรปิดที่ออกข่าว
วันแรกเขาวิ่งมาหาเราเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวค่ะ
อันนี้มุมญาติผู้ต้องหาเขามองว่าเขาป้องกันตัวใช่ไหม
แล้วก็ทำร้ายแต่ล้มไปที่ถนนแล้วถูกรถทับเองเสียชีวิต
ค่ะอ่าแต่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็อ่า
ถ้าคุณไม่ทำร้ายเขาแล้วเขาก็คงไม่ล้มไปที่ถนนหรือเปล่า
อย่างเงี้ใช่ไหมฮะอ่าซึ่งทางตำรวจนะครับ
เราสอบถามไปนะฮะสพบ้านกร่ำบอกว่าตอนนี้รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์นะครับ
อ่า ซึ่งผลการชนะสูตรออกมาเนี่ยสำคัญมาก
บอกได้ว่าตกลงดาบตีเสียชีวิตก่อนที่จะถูกรถหกล้อมาทับ
ค่ะ หรือว่าเสียชีวิตหลังจากรถหกล้อมาทับอืมอ่านะฮะ
แต่ว่าคงปฏิเสธไม่ได้หรอกเรื่องการไปทำร้ายเขาจนนำไปสู่การตายนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีก็จะมีผลในการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยว่า
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรถูกตีจนตายหรือถูกรถทับตาย นะคะ ครับ